รู้เหมือนกันเจอกันข้างบนเมื่อกี้ตกใจเหมือนกัน

อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ไม่รู้เพราะ

ผมไม่รู้ว่ามีปกติส่วนใหญ่เวลารับงานเราก็ไม่ได้ค่อยได้รู้หรอกว่า

อาจจะรู้ในบางทีถ้าเขาแจ้งแต่ว่างานนี้ไม่รู้
เออไม่ทำงานด้วยกันก็พักใหญ่ครับ

อันนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมอะ ก็แบบว่า

กี้ได้ทำงานด้วยกันก็ดี มีการอัปเดตชีวิตกันไหมว่าเออยังไงบ้าง อ๋อก็
เจอเมื่อกี้บอกพี่วันนี้นักข่าวมารอเยอะเลยนะ
เรามีแฟน

ก็แซวคุยกันเรื่อยเปื่อยครับคุยกันแบบผ่าน

อืม ความยิ่งใหญ่ของช็อปนี้เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ก็ดีคร

ก็เมื่อกี้ก็มีเล็งๆไว้เดี๋ยวจะขอลูกค้า

ต้องไปหา Onitsuka Tiger อะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีเปิด shop ในไทยแล้วก็สบายแล้วครับ อะก็ไปญี่ปุ่นต่อ อ๋อไปกับญี่ปุ่นไป
หยุดตรงกันทางครอบครัวก็นัดกันไปครับ

ก็ญี่ปุ่นมันก็ง่ายสุดสำหรับเรา
เพราะว่าเหมือนกับก็ไปบ่อยก็ชินในการจะเดินทางอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็ชื่นชอบอาหารหรือบรรยากาศอยู่แล้ว
มีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษไหมครับ
กิจกรรมพิเศษก็ เดิมความจริงไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก
ก็แบบไปทานนู่นนี่แล้วก็มีกิจกรรมที่แบบพาน้องไปดูโชว์ไป

แต่บอยถือว่าไปบ่อยมากเลยเรามีเลือกเมืองยังไงบ้างไม่ให้ซ้ำหรือว่า เพื่อน้อง อ๋อ คือความจริงแล้วคนไปญี่ปุ่นก็จะมีอยู่ไม่กี่เมืองอะเนาะประมาณ สามสี่ เมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เราก็วนไปอะครับวนไปเรื่อยว่าเออช่วงไหนที่เมืองไหนอากาศดีแล้วก็เราชอบที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
หลักมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วว่าแค่ว่าที่บอกไปครับเปลี่ยนที่กินเปลี่ยนที่เที่ยวแล้วก็แค่ว่าไปอยู่ในที่ที่เราใช้เวลาด้วยกัน
ทั้งครอบครัวอะไรแค่นี้เองฮะ เออก็ดีก็ดีครับดีสนุกดี ฮะฮะฮะใช่ก็เป็นคุณครูของวัน แกล้งกันในครอบครัวสนุกสนานมาก แต่หลายคนโฟกัสไปที่ครูสอนภาษาอังกฤษ
ใหม่ครับ ก็เขาสนิทกับแม่นะครับก็แม่ก็ชวนแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือเออผมว่าคงสนิทกว่านี้ถ้าผมเก่งภาษาอังกฤษ เขาสนิทกับเราไหม ไม่ได้สนิทกับบอยเนอะ มีคนเข้าใจผิดเยอะไหมพี่บอย ปูคนนั้นเป็นแบบ ว่า เออ ความจริงก็ไม่ได้เชิงเข้าใจผิด
แต่ว่าคือคนเขาแค่อาจจะแบบว่าสงสัยว่าเป็นใคร
มากกว่านะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรอะคือถามว่าผมสนิทกับครูไหมก็คือก็เป็นครูของน้องเราอะ
เวลาเราไปรับไปส่งน้องก็เจออะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นเองแต่ว่าแม่แม่จะสนิทกว่าเพราะว่าแน่นอนแบบเวลา คือแม่เขาเป็นคนที่
ทำนองนี้มากกว่าเราก็เหมือนดูแลแขกอะครับ เขาสอนภาษาอังกฤษวันใหม่แล้วสอนเรา คือ คือเขา คือคุณครูเขาสอนอังกฤษ
วันใหม่ใช่ไหมซึ่งตอนนี้วันใหม่น่าจะเก่งอังกฤษมากกว่าผมแล้วความจริงแล้วผมก็พยายามที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากครูเขานะแต่ว่าบางทีเราก็ เอ่อคุยไม่ไม่เก่งมาก
หน่องโดนถามไงใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีอะไรก็คือคือพอเข้าใจได้ว่าว่าถ้าเป็น
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ คือสำหรับผมแล้วอะเรื่องการโดนจับคู่มันเป็นเรื่องปก
สำหรับผมแล้วไงผมก็เลยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย พี่บอยกลัวไหมแบบนี้จะไม่มีสาวๆคนไหนไปเที่ยวกับครอบครัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ย สาวคนไหนเข้าใกล้บอยก็มีข่าว จะมีใครไปเที่ยวกับครอบครัวผมเหรอ ไม่แน่วิวอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นคนอื่น อ๋อไม่ไม่อะคือเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะครับคือทุกคนเรียกว่าอะไรดีอะถ้าถ้า เขาเห็นตาม
ข่าวเขาเขาอาจจะมาถามเราเฉยว่าใช่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขา
คุยกับเราเขาก็รู้เขาก็ได้คำตอบจากเราเองแหละว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ย อย่างนี้ถ้าเรามีแฟนเราก็ต้องพาไปเที่ยวด้วยใช่ไหมถ้าทริปหน้า ไม่ได้หมายถึงไงสงสัยเห็นไปครอบครัวบ่อยไงไปกันแล้วเหรอ อืม หน่องยังไม่เห็นพาไปเลยเห็นไหม อ๋อ ไม่ของผมใช่ไหมก็คือถ้า ถ้ามีอะก็ก็ก็ค่อยว่ากันครับค่อยว่ากันเป็นเรื่องอนาคต ปีนี้ปีนี้จะมีไหม ปีนี้จะมีไหมปีนี้ โอ้โห ฮะ ปีนี้ ปีนี้ครึ่งครึ่งปีมาแล้วก็ยังไม่มีหรอกครับตอนนี้ก็
เน้นทำงานไปก่อนฮะ พี่บอยเรื่องอีกนิดนึงดราม่ารถเข็น มันกระทบไหมแบบคุณแม่ ดราม่ารถเข็นมันใหม่ อ่าโอเค ไม่ไม่กระทบอะไรเลย ความจริงแล้วมันไม่ได้มี กระทบความรู้สึก
ดราม่าด้วยมันแค่แบบคือมันเริ่มจากมีคนไปเม้นต์
ของหน่องอะไรเงี้ยหน่องก็แค่แบบเป็นคนสนุกสนุกอะที่ที่หน่อง ไอ้ข้อนั้นน่ะหน่องเขียนเรื่องความตลกพี่หนึ่งว่าผมไปอ่านผมยังขำๆหน่องก็เขียนสนุกสนุกอะไรเงี้ยคือความจริงแล้วก็คือเวลาที่เราไปถ้าอยู่ในกรุงเทพอะในเมืองไทยเอางี้ในเมืองไทยอะไม่มีรถเข็นไม่ได้
ใช้แต่ไปเมืองนอกอะใช้รถเข็นแต่หลักๆแล้วรถเข็นมันมีสองประโยชน์คือหนึ่งเด็กๆอะเนาะเวลาเที่ยวอะทุกคนผมว่าเวลาไปเที่ยวอะเราเป็นผู้ใหญ่อะเดินทั้งวันเรายังเหนื่อยเราอยาก
นอนอะทีนี้เด็กก็แน่นอนเพลียเพลียง่ายกว่าผู้ใหญ่ เราก็เหมือนกับมีที่นอนให้เขาบนรถเข็นไงก็เข็นกันไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นที่ห้อยของซึ่งสำคัญมากจริงๆเพราะแม่เป็นคนที่มีแบบพวกสัมภาระเยอะมากของน้องของอะไรอย่างเงี้ย

เขาอยู่แล้ว ขอบคุณครับ พี่บอยเลยที่กับโบ๊ทมาดูแล ถ่ายแล้วน้องนี่ตาข้างนี้ ข้างนี้ แบบแบบ

ครับ เฮียฝั่งนี้ค่ะ เฮียฝั่งนี้ค่ะ ด้วย